นี้ก็ต้องแกะรอยจากรอยแผลเป็นแล้วก็รอยสักของผู้ตายค่ะ
กรณีที่ไปเจอศพของผู้ชายใส่กางเกงในตัวเดียวนอนคว่ำหน้า
รัดคอโดนรัดขาอยู่ที่สมุทรปราการ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ล่าสุดสามารถจับตัวมือฆ่าได้แล้วนะคะ
อย่างที่บอกว่าเขาแกะรอยจากรอยแผลเป็น แล้วก็รอยสักพอรู้ว่าคนตายเป็นใครแล้วก็เลยรู้ค่ะว่าคนฆ่าคือใครนี่ค่ะผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุประมาณสี่สิบปีเสียชีวิตอยู่ตรงพงหญ้าที่อำเภอ ครับ
การสภาพศพคือใส่ชั้นในตัวเดียวนอนคว่ำหน้าอยู่ใต้ต้นกระถิ่น
แล้วก็มีเชือกสีฟ้ารัดคอรวมถึงมัดขาทั้งสองข้าง
น่าจะเสียชีวิตมาประมาณสี่วันแล้วนะคะ
ตำรวจชุดสืบสพบางแก้วเนี่ยรู้ว่าผู้ตายเนี่ย
คือนายมกรธวัฒน์กล้องวัฒนภงหรือว่านายโต้งค่ะ
ซึ่งในโต้งเนี่ยเป็นผู้รับเหมารีโนเวทบ้านย่านหนามแดงบางพลีนะคะ
แล้วน้องของในโต้งเนี่ยก็ไปพบตำรวจยืนยันว่าศพนี้พี่ชายผม
ผมจำได้เลยจากรอยแผลเป็นที่แขนซ้ายผมจำรอยสักที่แขนขวาของพี่ชายได้
ส่วนปมเนี่ยที่พี่ผมถูกฆ่าน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
หรือไม่ก็เรื่องของการทำธุรกิจนะคะ นอกจากนี้อา ครับ
ของในโต้งผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะ
โต้งมายืมตังค์ไปจะไปจ่ายให้กับคนงาน
หลังจากที่หลังจากที่ได้ตังค์ไปแล้วเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดตุลานะอาน่ะติดต่อหลานไม่ได้เลย ครับ
แล้วมีทรัพย์สินหายไปด้วยอะไรหายไปบ้างล่ะ
กระบะฟอร์ดสีดำหายไป มอเตอร์ไซค์สีดำหายไป
มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็เครื่องมือก่อสร้างที่อยู่ท้ายกระบะด้วยนะคะ
ทีนี้เราฟังข้อมูลจากทางน้องชายแล้วจากทางอาแล้ว
ไปฟังข้อมูลจากหุ้นส่วนธุรกิจหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าเขาได้โทรสอบถามคนงานหลายครั้งนะไม่จะถามในโต้งเกี่ยวกับเรื่องงาน
จะโทรถามหลายครั้งเอ๊ะทำไมโต้งไม่รับสาย
ข้อความที่ส่งไปเนี่ยมันก็เหมือนมีคนอ่านคุณผู้ชมเขาเอาให้ดูด้วย
มีการโพสต์ข้อความเขียนเอาไว้บอกว่าลาก่อนสมุทรปราการเจอกันหาดใหญ่
นี่ทุกคนงงมากเลยนะว่าเอ๊ะโต้งอะไม่มีญาติ
ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับหาดใหญ่ที่ภาคใต้เลย แล้วทำไมถึงโพสต์แบบนี้
ใช่และเป็นข้อความที่ผู้ตายโพสต์เองจริงหรือเปล่า
คือพอเห็นแบบนี้แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นข้อความที่โพสต์
หลังจากที่ในโต้งเสียชีวิตนั่นแปลว่าคนก่อเหตุอะ
เอามือถือของผู้ตายมาโพสต์เพื่อจะเบี่ยงความสนใจ
เพื่อที่จะหลอกญาติหรืออย่างไรซึ่งทีมข่าวนะคะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาในซอยที่เกิดเหตุเลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมดู ช่วงประมาณสี่ทุ่มสามสิบหกนะคะ
โต้งเนี่ยขับกระบะเข้าไปที่โกดังโกดังนั้นน่ะ
คือก็ใช้เป็นที่นอนเนี่ยแหละค่ะ แล้วพอตอนประมาณตีสองห้าสิบห้า
เกือบตีสามคุณผู้ชมนี่ลูกศรแดง
นี่คือคนร้ายเดินเข้ามาในซอยค่ะก็เลยคิดว่าเนี่ย
น่าจะเป็นจังหวะที่คนร้ายเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาก่อเหตุ ครับ
หลังจากนั้นนะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูต่อเนื่องเลยนะคะ
ตอนประมาณสักตีสามกว่ากว่าปรากฏว่า มีรถกระบะของผู้ตายเนี่ย
ขับออกไปนะคุณนะ เออ ใช่ค่ะ แล้วก็ขับกระบะนั้นไปอะ
น่าจะเอาศพของในโต้งน่ะไปทิ้ง ทีนี้หลังจากเกิดเหตุค่ะตำรวจอะอันนี้นี่ ใช่ ซึ่งเอ่อ
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะตำรวจเนี่ยสามารถจับกลุ่มตัวนายจีรศักดิ์เรียนเที่ยง หรือว่านายนิวนายนิวเนี่ยเป็นลูกน้องของนายโต้งนั่นแหละครับ
เพิ่งจะมาทำงานได้อาทิตย์เดียวอะค่ะโอ้โหพอจับได้เนี่ยนะนี่นี่นี่
ตอนที่นำตัวมานะเจ้าตัวก็สารภาพว่าผมอะ
ก่อเหตุจริงแค้นแค้นที่ถูกโต้งเลิกจ้าง
ผมก็เลยตกงานแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยผมยังไม่ได้ค่าจ้างที่ติดค้างไว้ด้วย
แล้วตำรวจก็เลยถามไงว่าทำยังไงก่อเหตุฆ่าอดีตนายจ้างยังไง
เขาบอกว่าเขาเอารองเท้าหัวเหล็กเตะที่หัวเตะที่คอ
อดีตนายจ้างตายค่ะแล้วหลังจากนั้นก็นำศพของอดีตนายจ้างเนี่ย
ขึ้นท้ายกระบะซึ่งกระบะนั้นน่ะก็เป็นกระบะของอดีตนายจ้างนั่นแหละ
แล้วก็เอาศพไปทิ้งในจุดที่ห่างจากโกดังสักโลหนึ่งได้
หลังจากนั้นเนี่ยในนิวก็หลบหนีไปค่ะทีนี้ระหว่างที่หลบหนีนะ

ไปขายที่โน่นอรัญญประเทศ

แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาหลบซ่อนตัวอยู่ในกรุงเทพ
ก่อเหตุสมุทรประการหนีมาซ่อนตัวกรุงเทพค่ะ
ครับ อื่นมาทำแทนผมแล้วเขาไม่บอกผมตรงๆว่า
ไม่มีงานนะให้รอหรืออะไรบอกผมตรงก็ได้

ทำจริงวางแผนมาก่อนไหม รับสารภาพ

ได้ใช้อาวุธใช้อะไรทำไหมไม่ครับ

ทำอะไรเขาบ้างครับ ทำทำทำยังไงบ้างเตะหรือ
ต่อยยังไงบ้าง ต่อยครับแล้วก็เตะ
กระบะที่ไปขายมอเตอร์ไซค์ที่ไปขาย
เครื่องมืออุปกรณ์ช่างที่ไปขาย

ตามทรัพย์สินทั้งหมดที่เอาไปขายแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องสอบปากคำในนิวด้วย

ในนิวผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพค่ะ
ทำแบบนั้นเพราะอะไรจะเอาตังค์ไปเล่นเกม

และอย่างข้อความที่บอกว่านายต้งผู้ตายเนี่ย
จะขอไปอยู่หาดใหญ่อะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เป็นข้อความปลอมที่ผู้ก่อเหตุ

อยากให้ญาติเข้าใจผิดตำรวจเข้าใจผิดเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาเรื่องของฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ชิงทรัพย์แล้วก็เรื่องของการซ่อนเร้นทำลายศพ

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ